อีกหนึ่งคนนะคะที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็คงอยากจะไปถามความเห็นของท่าน

แต่ทีนี้นักข่าวก็มีการพุ่งเป้าประเด็นอยากจะรู้แหละว่าเดี๋ยว

ประเทศจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า

มีการให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกตั้งในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ที่ประชาชนออกมาลงคะแนนกันคึกคัก

ประเทศเนี่ยมันก็เป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนประเทศทั้งนั้น

แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลเดิมก็ต้องมีการเปลี่ยนนโยบาย
เปลี่ยนทีม เปลี่ยนวิธีการทำงาน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยยิงคำถามไปว่า

ประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือไม่หลังเลือกตั้ง

คือทางเศรษฐกิจคงมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น

เป็นห่วงว่าจะเกิดความไม่สงบเรียบร้อย
เกิดการต่อต้านแบ่งกลุ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
รัฐบาลใหม่ที่เข้ามาต้องเตรียมรับมือตรงนี้ด้วย
อย่าลืมว่าสมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร

แต่แล้วก็ไม่สามารถนำพาประเทศไปได้
เพราะมีการประท้วงต่อต้านค่ะ